ถ้าสมมุติถามในหมู่ของคนซื้อคือเราตัดความเป็นวัดตัดความเป็นพระออก
เอาแบบนี้ก่อน เอามูลนิธิธรรมดาธรรมดาคนซื้อเอาคนซื้อ
ซื้อเอาคนซื้อจะได้ตัดความรู้สึกออก
คนซื้อเนี่ยต้องไปเรียกกับใครคะในความรู้สึกที่รู้สึกว่าตัวเองเสียหายเนี่ย
คือถ้าพูดถึงข้อเท็จจริงคดีเดิมเรื่องเดิมเนี่ย
สมัยนั้นทุกคนบอกให้ไปเรียกจากนางวันธนาคือผู้ขาย
ถ้าเรียกจากวันอังคณาเนี่ยเรียกในข้อหายักยอก
ไม่ช่อโกงช่อโกง ช่อโกงช่อโกง
เพราะมาหลอกเขาเหมือนกับมาหลอกว่าตัวเองเป็นเจ้าของที่
แล้วที่สุดไปรับว่าไม่เป็นก็ช่อโกงนะฮะ
แต่ทีนี้ในประมวลกฎหมายแพ่งเนี่ยจริงที่หลวงพ่อท่านพูดน่ะ
ผู้รับโอนไม่มีสิทธิ์ดีกว่าผู้โอนเพราะผู้โอนไม่มีเจ้าของกรรมสิทธิ์
ผู้รับโอนก็ไม่ได้แต่กฎหมายยังวางหลักการไว้
ผู้ที่ซื้อมาโดยสุจริต แม้ไม่มีสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของ
แต่ยังไม่จำเป็นต้องคืนของนั้นจนกว่า
จะได้รับการชดใช้เงินนั้นจากเจ้าของ
อยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา
ไม่จำต้องคืนให้แก่เจ้าของแท้จริง
เว้นแต่เจ้าของจะชดใช้ราคาที่ซื้อมา
เพราะฉะนั้นที่ผมมาพูดวันนี้คือเรื่องสิบล้าน
จะพยายามเอาคืนสิบล้านให้พระ
คือมันมีสองอย่างนะคะอาจารย์ก็คือที่ดินกับเงินซื้อที่ดิน
ที่ดินจบแล้ว เพราะว่าสารตัดสินแล้วจบแล้ว จบแล้ว
เพราะฉะนั้นที่ดินเนี่ยไม่ใช่ของวัดสวนแก้วแล้ว
ไม่ใช่ของมูลนิธิแล้วไม่ใช่เป็นของเจ้าของเดิมเจ้าของเดิม
เจ้าของเดิมนะไม่ใช่ วันธนาด้วย เจ้าของเดิมกำลังจะเอาคืน
ทีนี้เอกสารที่มาติดอยู่ไม่ว่าจะเป็นขั้นใดก็แล้วแต่
อาจารย์สมบัติและอาจารย์ปรเมฆคุยกันแล้ว

บอกว่าสิบล้านเนี่ยต้องจัดการ
คนที่จะคืนให้มูลนิธิคือใครคะ?

ถ้าวันทนาเราบอกแล้วถ้าฟ้องวันทนา
ต้องฟ้องมูลละเมิดในเรื่องของการช่อโกง
ซึ่งมูลค่าของการช่อกงถ้าผิดจริงเท่าไหร่ไม่รู้
ผิดก็สิบล้านบวกดอกเบี้ยตั้งแต่วันซื้อมา จนถึงอ๋อ
แต่อันนี้คืนราคาทรัพย์ราคาทรัพย์ที่ซื้อสิบล้าน
แต่เรียกดอกเบี้ยไม่ได้นะเพราะยังไม่ได้ใช้สิทธิเรียกร้อง
แต่ถ้าเขาฟ้องขับไล่ที่พระพยอมท่านบอกว่ารอหมายเนี่ย
พอมีหมายมาของเราเนี่ยผมกับอาจารย์สมบัติเนี่ย
มาเป็นตัวทำงานนี้ให้ทนายมาช่วยให้
คือถ้ารอให้เขาขับไล่อย่างนี้หรอคะอาจาร
ให้ฟ้องขับไล่มาแล้วก็ฟ้องแล้วก็ให้การแล้วฟ้องแย้ง
ผมยินดีจะออกแต่คุณต้องจ่ายสิบล้านตามกฎหมายกำหนดก่อน
แล้วคุณไปไล่เบี้ยกับนางวันธนาซึ่งเป็นผู้ผิดใช่ไหม
อาจารย์เดี๋ยวเท่ากับถ้าฟังอาจารย์ประเมฆคือสรุปอย่างนี้สองทาง
คือมูลนิธินะคะฟ้องคุณวันทนาได้ ช่อโกง ฟ้องได้ ช่อโกงแต่นานแล้ว
จะอยู่ประมาณสิบล้านบวกใช่ไหมคะเป็นทางเลือก
และอ๋อจะฟ้องหรือไม่ก็ได้ถูกไหม ก็ได้
และมูลนิธิฟ้องเจ้าของที่ตัวจริงไม่ได้ฟ้อง
เอาไม่ใช่ให้เขาขับไล่ให้เขาฟ้องขับไล่แล้วเราเข้าไปแย้ง
ใช่ไหมคะเอาเอาตังค์มาก่อน เอาตังค์มาแล้วเราไป
แล้วส่วนที่คุณรู้สึกว่าคุณเสียหายที่ต้องจ่ายค่าที่เรา
คุณไปไล่เบี้ยกับคุณวันทนา เพราะคดีนี้คนทำผิดคือวันทนา
อาจารย์ถ้าสมมุติถ้าสมมุติทางมูลนิธิสู้ทั้งสองทางเนี่ย
ก็ไม่ได้อ๋อทางใดทางหนึ่ง
กำลังจะถามว่าโอ้โหสู้สองทางนี่ยี่สิบกว่าล้านนะ
ไม่ถูก คือเรา มูลนิธิไปโกงเขาก็ไม่ได้ เข้าใจ อ๋อเข้าใจ
คือทางไหนก็แล้วแต่ที่จะสู้แต่ว่าอย่างน้อยเราต้องได้มูลค่าที่เรา จ่ายไปนะ อ่า
ใช่ทางสุดท้ายคือขอสิบล้านนั้นคืน เพราะฉะนั้นตอนนี้ทางมูลนิธิก็อยู่เฉย
รอเขาฟ้องไล่อย่างเงี้เหรอ รอเขามาขับไล่ยังไงก็เอาถ้าจะ
คือต้องถือว่าไอ้โฉนดก็คือใบแทนโฉนดก็คือใบแทนแต่ทรัพย์สินจริงๆคือที่ดิน
แล้วมูลนิธิยังครอบครองอยู่ อ่าแล้วต้องออกไหมก็ไม่ต้อง ยัง
เขาไม่ส่งมอบให้เขาไม่ต้องส่งมอบแต่ถ้าส่งมอบให้เขาไปคุณก็เรียกสิบล้านไม่ได้เพราะคืนเขาไปแล้ว
กฎหมายเขียนอย่างนี้เขียนง่ายแต่ผมบอกว่าสมัยนั้นเรามองไม่ครบไง
ไม่รู้ยาวเปล่า เขาไม่ยาวหรอกไม่ยาวถ้าเขาฟ้องมาเราก็ยื่นยื่นชี้ขาดข้อกฎหมายมาตราเดียวจบแล้ว
แต่วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์ส่วนทางมูลนิธิจะอีกยาวหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เดี๋ยวรอดูวิธีการสู้คดีนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์ปรเมฆนะคะขอบคุณค่ะ

หมดเวลารายการวันนี้แล้วนะคะสวัสดีค่ะ